ส่วนใครที่ต้องการกำลังใจเนี่ยดิฉันเชื่อว่าการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

ยึดเหนี่ยวกันเอาไว้นะคะแล้วบางคนนะเขาโชคดีอาจจะได้โชคลาภจากการไปขอพรจริงแบบเหล่าคนดวงดีเหล่านี้ก็ได้
ทำไมเขาดวงดีเขาไปไหว้ขอพรอะไรที่ไหนอย่างไร ตามไปดูกันหน่อย ที่นี่คือวัดเทพนิมิตสว่างธรรมตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะที่แห่งนี้มีไอ้ไข่วัดเทพไง เราเล่าให้ฟังอยู่บ่อย ครับ อืม
ว่าหลายคนก็มากราบไหว้ขอพรไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด
มีคนโชคดีจากการมาขอพรไอ้ไข่นะคะ ครับ

ก็เลยไปตามหาว่าคนดวงดีที่ว่านั้นเป็นใคร

ก็เลยถามป้าเม้าป้าเม้างวดนี้นี่ถูกรางวัลอะไรเท่าไหร่ถึงได้มาแก้บน
ป้าเหมาแกบอกเบาลุงเอ้ย

แล้วกี่ใบล่ะป้าเมา เบาๆอีกกันแหละ ยี่สิบสองใบ กี่ใบ เออ
โอ้ป้าเม้า แบบนี้ไม่เบาแล้ว
มันยังไม่ใช่แค่นี้นะคุณชนะคุณใบตองค่ะ
ยังถูกเลขหน้าสามตัวสามศูนย์หกอีกสี่ใบ
โอ้โห คุณคูณเอาเป็นเงินมูลค่าเท่าไหร่
โอ้โหป้าเม้าบอกว่าที่ถูกรางวัลงวดนี้เป็นเพราะว่า
ฟังดีคุณผู้ชมเพราะไอ้ไข่เด็กวัดเทพมาดนจิตดนใจป้า
อืม ดนจิตดนใจยังไงไม่รู้แหละแต่ป้าก็ไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าสิ่งที่โดนจิตโดนใจมันให้ป้าได้รางวัล
ป้าก็เลยเอาน้ำแดงของหวานของขาวรวมไปถึงชุดเด็กเล่น
ชุดทหารมาแก้บนให้กับไอ้ไข่เด็กวัดเทพ
ไม่แค่นั้นนะคะมาแก้บนไอ้ไข่จะต้องมีการจุดประทัด
หมื่นนัดถวายอีกด้วย หมื่นนัด นัดนะ
โอ้โห ก็ตามที่เขาโชคดีอะโชคดีเยอะจริงนะ
ก็เป็นเรื่องความโชคดีของป้าเม้าแหละนะฮะ
ป้าเม้าเขาโชคดีเขาทำบุญด้วยอะไรอืม
ฉันเชื่อว่าไม่ใช่แค่การมาไหว้ไอ้ไข่เด็กเทพเท่านั้นหรอก
อาจจะทำบุญทำกุศลอย่างอื่นทำความดี
ใช่ค่ะส่งผลให้ป้าเม้าเนี่ยโชคดีก็เป็นได้แต่เอาเป็นว่า
เอามาให้ดูเป็นกำลังใจนะเผื่อใครหมดหวัง
หมดกำลังใจก็คนเรามันต้องสู้เผื่อสักวันหนึ่งอาจจะโชคดี
แบบป้าเม้าก็ได้ แล้วจริงป้าเม้าแกเป็นคนคิดบวก
ยังไง บวกเลขไปเรื่อย โอ้ย คิดบวกหมายถึงว่าคิดให้กำลังใจ
จากสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นเรื่องดีไอ้คิดแต่จะบวกลงบวกเลขเนี่ย
ก็คงจะมีแต่ความคิดคุณละมั้งน้องใบตอง บวกว่าเอ๊ะถูกกี่ใบ
แล้วจะต้องได้เงินเท่าไหร่จะไปขึ้นเงินยังไง อืมค่ะ รอดตัวไป เอา